คุณผู้ชมถ้าติดตามไทยรัฐของเราจะมีกิจกรรมทานใจไทยรัฐ ใช่ค่ะ
เราออกไปหาผู้ประสบอุทกภัยเอาถุงยางชีพไปแจกล่องเรือ
ก็จะมีภาพที่เป็นน้ำใจของคนไทยที่ไม่เคยเหือดแห้งคุณผู้ชม
ต่อให้น้ำท่วมแต่น้ำใจท่วมกว่า
เพราะว่าเวลาไปแจกของพวกนี้คุณผู้ชม
นอกจากคนต้องช่วยเหลือแล้วนะ
สัตว์สัตว์ที่ติดอยู่ในบ้านสัตว์เลี้ยงต้องช่วยเหลือเหมือนกันครับ
นี่ฮะน้ำใจคนไทยไม่มีวันหมดจริงฮะ
เจ้าของคลิปนี้กับเพื่อนครับ

แล้วก็ล่องเรือไปในหมู่บ้านที่โดนน้ำท่วมสูงถึงหลังคา
แล้วดูน้องหมาสิอยู่บนหลังคาแบบนั้นน่ะ
ใช่ฮะไปเจอสุนัขด้วยพี่น้ำแข็ง
แล้วมันก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คือเข้าใจเลยนะ
คนที่อยู่ในบ้านยังเอาตัวเองรอดก็ลำบากแล้ว

ครั้นจะให้พาสัตว์เลี้ยงไปด้วยบางทีมันก็เกินแรงไปหน่อย
แล้วที่เวลามันอยู่บนหลังคาอาหารการกิน
ใครจะให้พายเรือมาให้มันทุกวันบางทีมันอาจจะไม่ไหวไง
นี่แหละฮะกลุ่มนี้เขาก็เลยไปเลย
พวกบ้านที่มันท่วมถึงหลังคาสัตว์พวกนี้ก็จะมีอยู่บนหลังคานี่แหละ
ก็เอาอาหารไปเทให้กินเลยฮะ
เนี่ยดอมดูจากคราบน้ำแปลว่าไม่ใช่เพิ่งท่วมไง

ไม่ใช่แค่หมาคุณผู้ชมแมวก็เจอเหมือนกัน

ก็ต้องเอาข้าวเปลือกไปโรยนะให้มันกินกัน
สุดท้ายก็พวกอาหารในถุงยังชีพครับ

แล้วก็บรรดาสัตว์เลี้ยงที่ประสบภัยน้ำท่วม
บางคนก็ต้องพายเรือออกมารับกันมารับของกัน
เพราะว่าถนนมันโดนตัดขาดไปหมดแล้ว
กับข้อความว่าอาหารคือการต่อลมหายใจของชีวิต

ก็เป็นการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม

คนก็ไปคอมเมนต์ชื่นชมพวกเขากันเยอะเลยนะครับนี่แหละฮะ
ต่อให้น้ำท่วมแต่น้ำใจเรายังมีอยู่
บางคนออกจากบ้านมาไม่ได้จริง ครับ
ที่เขาทำได้คือเขาต้องรักษาบ้านไว้อยู่ในบ้านไว้ ที่พวกเรา ทำได้ก็ไปต่อลม เฝ้า อืม